กลับมาในช่วงสายตรวจโซเชียลนะคะ
พบกับน้องเฟื่องในเช้าวันนี้ก่อนที่จะให้เล่าข่าว
คุณผู้ชมอย่าแสบตานะคะ
เพราะว่าสีเสื้อของเราเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมสดใส
ครบทุกเฉดเลยนะคะชมพูส้มแดง
นะคะสวัสดีพี่มิวพี่มิ้นแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ

วันนี้วันหยุดแต่ต้องบอกว่าเรื่องราวบนโลกโซเชียลเนี่ย

สะเทือนใจคนที่สงสารคนพิการ
แล้วก็มีเรื่องของโรงพยาบาลที่ถูกต่อว่า
โอ้โหชาวเน็ตออกมาอัดคลิปเรียกได้ว่าแซ่บพอควรเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเริ่มที่เรื่องแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ
สะเทือนใจคนรักสุนัขจริงสำหรับเจ้าโคล่านะคะ
เป็นสุนัขที่ถูกเพื่อนบ้านเนี่ย
ตัดฟันขาสองข้างขาด

แล้วรู้สึกว่าไม่พอใจก็เลยทำเหตุแบบนี้ขึ้นค่ะ
กรณีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งนะคะ ออกมาโพสต์
เรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับสุนัขที่ชื่อโคล่า
หลังถูกเพื่อนบ้านฟันขาหน้าขาดสองข้าง
เพื่อนบ้านเนี่ยก็ยอมรับกับเจ้าของเองเลยค่ะ

ซึ่งผู้ใช้สังคมออนไลน์แน่นอนโหเรื่องนี้ออกไปสะเทือนใจมาก
แห่แชร์กันไปกว่า เจ็ดพัน ครั้งแล้วนะคะ
ก็ออกมาโพสต์เฟซบุ๊คเพิ่มเติม
บอกว่าทางมูลนิธิเพื่อสุนัขในซอย
จะเป็นผู้ดูแลรักษาค่าพยาบาลของเจ้าโคล่าค่ะ
ล่าสุดเมื่อวานนี้ไปสอบถามเจ้าของของเจ้าโคล่า
นางนัทนิชาภูทรทงอายุ สามสิบสอง ปีนะคะ
ก็ไปเดินทางไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรบางแก้ว

ว่าสุนัขของตนเองเนี่ยถูกนายเทพราเชนศรีโสดา
อายุ สามสิบหก ปี เป็นพนักงานขับรถเครน

ใช้อาวุธมีดฟันเข้าที่ขาหน้าทั้งสองข้างของสุนัขของตน

ซึ่งหลังรับแจ้งนะคะทางตำรวจก็เลยนำตัวนายเทพราเชน
พร้อมอาวุธมีดดาบยาวสามฟุตมาสอบสวนค่ะ
เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพ
ว่าใช้มีดดาบยาวสามฟุตเครื่องไปที่สุนัข
หลังจากที่เจ้าโคล่าเนี่ยมากัดรองเท้า
โดยเขาบอกว่าไม่รู้ว่าโดนที่ขาของสุนัขจนขาด
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็เลยแจ้งสามข้อกล่าวหาค่ะ
คือทำให้เสียทรัพย์ผิดตามพระราชบัญญัติทารุณกรรมสัตว์

แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในทางสาธารณะ
ก่อนควบคุมผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางส่งดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ด้านนางนาริชาเจ้าของเจ้าโคล่านะคะ
ก็เล่าว่าบ้านที่ตนพักอาศัยเป็นบ้านพักคนงาน

ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เจ้าโคล่าจะถูกฟันขา
นายเทพราเชนผู้ก่อเหตุเนี่ยเคยมาบอกว่าจะขอฆ่าสุนัข
เพราะมากัดรองเท้าเซฟตี้แล้วก็หมวกกันน็อก
แต่ตนบอกว่าค้าไม่ได้แต่ว่าขอเป็นขอชดเชย
ชดใช้ค่าเสียหายให้แทน
นายเทพราเชนก็พูดจาเยาะเย้ยด้วยนะคะ
บอกว่าอยากไปแจ้งตำรวจก็เชิญ
เพราะกฎหมายทำอะไรไม่ได้
ไปฟังเสียงของเจ้าของเจ้าโคล่ากันค่ะ
เป็นเหตุการณ์สะเทือนใจนะคะที่เกิดขึ้นว่าโอ้โหทำอย่างนี้
คือบอกว่าดาบยาวสามฟุตเครื่องไป
ไม่เห็นไม่รู้ว่าจะไปโดนขาสุนัข
อันนี้ก็ต้องสืบสวนกันต่อไปว่ายังไง

เขาเนี่ยเป็นคนกลัวบาปนะ
บาปยิ่งกว่าถูกกลัวดำเนินคดีอีก
เขาทำไม่ได้หรอกที่จะไปฟันขาหมา
เขาแค่คว่างมีดไปเท่านั้นเอง
ฉันกำลังพยายามนึกตามสิ่งที่เขาเล่าอยู่ว่า
คว้า ต้องคว้างท่าไหนมันถึงจะขาดได้ขนาดนั้น

ก็ต้องคว่างยังไงต้องคว่างแรงขนาดไหนมัน

สัตวแพทย์ดูแผลของหมาเจ้าโคล่า
ว่าลักษณะของแผลเนี่ยมันถูกฟันหรือมันหรือมันยังไง
อ๋อนะคะอาจจะต้องเป็นพิสูจน์ต่อเหมือนเจ้าลอยก็ได้
ที่สุดท้ายสรุปได้ว่าเป็นฝีมือของมนุษย์นะคะ
แต่อันนี้ก็ต้องดูว่าอุบัติเหตุมุมไหนอะไรยังไง